มาดูเรื่องที่เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นที่เชียงรายเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น
เตือนกันหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันมีกลุ่มคนร้ายนะมากันสองคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ไปจี้พนักงานที่ร้านทองให้เอาทองให้
จากนั้นกวาดทองหลบหนีลอยนวลมูลค่าทองนี่เป็นล้านนะคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยว่าตำรวจเขาจับกันได้หรือเปล่าค่ะ
ภาพวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ
ที่จับพฤติการของคนร้ายที่มาที่ร้านทองนี้ได้เห็นไหม
ลูกคงลูกค้าก็วิ่งแตกตื่นหนีกันไปหมดเลยค่ะ

ร้านทองแห่งนี้คือร้านทองเยาวราชสินทวีนะคะอยู่ริมถนนพหลโยธิน
เลขที่หนึ่งสี่เก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคนค่ะสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมหมวกกันน็อกเดินเข้ามา
เดินเข้ามาไม่พูดพร่ำนำเพลงนะยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเลยอะ

จากนั้นเขาก็ใช้อาวุธเนี่ยจี้พนักงานให้กวาดสร้อยคอทองคำเส้นละสลึงทั้งหมดยี่สิบเส้น
แล้วยังมีขนาดห้าบาทอีกสองเส้นนะคะน้ำหนักแปดบาทอีกแปดเส้น
และอื่นเนี่ยรวมแล้วห้าสิบสี่บาทคุณคูณเอาแล้วกันมันเป็นเงินเท่าไหร่
พอกวาดทองมาได้ก็เอาใส่ถุงเป้ที่ผู้ก่อเหตุอีกคนหนึ่งถือไปนะคะ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเหมือนกันเขาจอดเอาไว้ตรงเนี้ยหน้าร้านเนี่ยนะคะ
จากนั้นสตาร์ทรถได้ก็ขี่ย้อนสอนหลบหนีไปทางซอยบ้านดู่นะคะ
เป็นซอยวัดบ้านดู่ทะลุ
บ้านปางหลาวซึ่งมันเชื่อมต่อกับถนนบายพาสเลี่ยงเมืองเชียงราย
คือหลบหนีไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ จากการมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็กระสุนที่ยังไม่ได้นัดอีกหนึ่งนัดกระเป๋าก็ตกอยู่หนึ่งใบ
ทางตำรวจเนี่ยก็ได้มีการเก็บหลักฐานเอาไว้
แล้วก็ได้วิทยุสกัดไปตามด่านตรวจรวมถึงสพใกล้เคียงให้ช่วยกันจับกลุ่ม
แต่เขาบอกมาว่ายังไร้วี่แววนะ ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภบ้านดู่
ได้นำเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุและที่ต่าง
รวมถึงเส้นทางของผู้ก่อเหตุที่หลบหนีอยู่นั้นเนี่ย
ก็มีการเก็บหลักฐานโดยละเอียดล่ะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนข้อมูลอีกจากฝ่ายหนึ่งก็คือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็มาค่ะ
มาเก็บรอยนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุ
ปลอกกระสุนปืนแล้วก็ที่เคาน์เตอร์ด้วย
เพื่อสืบหาตัวคนร้ายในคดีนี้
ถ้าจับได้ก็ต้องดำเนินคดีกัน

คดีในลักษณะนี้เนี่ยก็มักจะจับได้อยู่แล้วนะครับ